เรียกว่าวงการสงฆ์ไม่แผ่วเลยจริงช่วงนี้ที่คุณทัศนัยเล่าไปนี่ก็เรื่องหนึ่ง
ข้างหลังที่เห็นเนี่ยก็เรื่องหนึ่งคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะคะ
พระสดเหล้าขาวป้องกันโควิดมันได้ด้วยเหรอ มันได้เหรอ
แอลกอฮอลฆ่าเชื้ออย่างนี้หรอ แอลกอฮอลใช้ที่มือ
แต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วจริงที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

ดื่มเหล้าจนเมาเมาเสร็จแล้วไปร้องคาราโอเกะเสียงดังไปหมดชาวบ้าน
แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบผู้ใหญ่บ้านก็เข้าไปดูปรากฏว่าถูกพระรูปนี้ข่มขู่ แล้วก็หนีหายออกไปจาก ค่ะ
วัดนะคะกรรมการวัดบอกว่าดื่มดื่มจริงๆดื่มไปก๊กหนึ่ง นะคะและหลังจากนั้นเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมไปดูช่วงที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบุกวัดกันหน่อยค่ะ อืม
เออถ้าบอกถ้าดื่มไปเป๊กเดียวแต่ดูน้ำเสียงสิทำไมแอหรือเปล่า
แล้วก็บอกดูนะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจะเล่นไหมล่ะนายอำเภอก็ไม่กล้ายุ่งหรอกอ่า
ว่าไปอย่างนั้น เออเอาล่ะเขาบอกว่าท่านบอกว่ามานั่งเฝ้าโยมเฉย
อาตมาเนี่ยไม่ได้ดื่มด้วยนะ อันเนี้ย อะ
จะเฝ้าโยมเฉย แต่ฟังเสียงสิ น่าจะฟังไม่ขึ้น
ส่วนไหมส่วนทางกันไหมเนี่ยเป็นคลิปขณะผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะหลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะ
ว่ามีการตั้งวงดื่มสุรากันภายในวัด
ทีนี้พอไปถึงในวัดก็เจอภาพนี้ค่ะ
มีผู้ชายคนนึงนั่งกงเหล้าอยู่
โดยมีพระสงฆ์รูปหนึ่งนั่งเฝ้า
ทางผู้ใหญ่บ้านจึงเจรจาให้พระรูปดังกล่าวกลับขึ้นกุฏิไป
แต่ว่าพระรูปนี้น้ำเสียงคล้ายคนเมา
โวยวายใส่ผู้ใหญ่บ้านอ้างว่าเส้นใหญ่
ขนาดนักการเมืองชื่อดังกับนายอำเภอเนี่ยยังไม่กล้ายุ่งเลย
แถมยังข่มขู่บอกว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านเอาเรื่องนะ

โดยจะทำให้ออกจากตำแหน่งทันที
ในความผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
นั่น คลิปนี้ดังกระฉ่อนไปทั่วโซเชียลเลยนะคะ
ชาวเน็ตตั้งคำถามเหมือนกันว่า
ดื่มสุราในวัดได้ด้วยเหรอ
ใช่กิจของสงฆ์ไหมที่ต้องมานั่งเฝ้าวงเล่า
บางคนตั้งคำถามแบบนี้นะคะ
ว่าพระสงฆ์เนี่ยมาร่วมวงดื่มเหล้าด้วยหรือเปล่า
เอาล่ะอันนี้เป็นคำถามจากโซเชียล
แต่เพื่อความกระจ่างค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปที่วัดศรีพนาวาสในอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากพระรูปดังกล่าว
ปรากฏว่าเจอไหมเจอไหมไม่เจอ

พระที่อยู่ในคลิปไม่รู้ไปไหนค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับนายพศดาวค่ะ
เป็นกรรมการวัดก็เลยเล่าว่าพระที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ชื่อว่าพระพิทักษ์อายุห้าสิบสองปี
จำพรรษาที่วัดนี้ได้สิบเอ็ดพรรษาแล้ว
และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาส
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นวันที่สี่พฤษภาคม
ก่อนที่จะมีการถ่ายคลิปตอนกลางวันเนี่ย
พระพิทักษ์จ้างชาวบ้านไปตัดต้นไม้ทางเข้าวัด

พอตัดเสร็จตอนค่ำก็เลยพากันซื้อสุรา

ดื่มสุราไม่พอเปิดเพลงอีกต่างหาก
โดยมีพระพิทักษ์ร่วมวงด้วย
แล้วก็ขอสุราหนึ่งเป๊กจากชาวบ้าน
เอามะนาวมาบีบใส่ลงไปผสมเป็นผสมกับในสุรานะคะ อ้างว่าป้องกันโควิด สิบเก้า จาก
นั้นก็มีการนั่งร่วมวงดื่มกินกันอีกหลายเป๊กค่ะ ซื้อเราเขากินเอาไปมากก็ดึกน้ำเขาตัว ผมเห็นในจิตที่กับตำรวจนี่อ้าวเราคือเป็นนักสารก่อนว่าขาโควิด โควิดยังไงเอาจนเมา อืม อ่าขาโควิดจนเมา ชาวบ้านก็คือบ่เอาก็คือให้ให้เพื่อนออกจากวัดไปเนาะ เออ ครับ

โอ้ ไปถามนายถวินอายุห้าสิบหกอายุหกสิบห้าปีนะคะเป็นโยมอุปถาก
ก็บอกว่าไม่รู้มาก่อนว่าพระพิทักษ์

ที่ผ่านมาเกือบสิบปีก็ไม่มีความผิดปกติ
แต่เมื่อพระดื่มสุราก็ถือว่าเป็นความผิดค่ะ
ในเรื่องของบทลงโทษพระพิทักษ์ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า
เจ้าคณะอำเภอชนบทแจ้งนะคะ
ให้พระเลขาเรียกตัวพระพิทักษ์นำมาชี้แจงแล้ว

ตอนนี้ยังไม่สามารถติดตามตัวได้นะคะ
พระสงฆ์จึงมีมติให้ขับพระพิทักษ์
ออกจากพื้นที่อำเภอชนบทค่ะ